พาไปที่รังบัวจอมบึงราชบุรี

ไปเข้าป่าเหมือนกันแต่ไม่ใช่ปารินานะครับ
เข้าป่าไปดูถ้ำหน่อยเห็นเขาบอกว่าเห็นตัวเลขมาด้วย

หลายจังหวัดเลยนี่ใช่ไหม หลายจังหวัดเลยค่ะแต่จุดแรกที่จะพาไปดูก่อน
นะคะที่จอมบึงราชบุรีค่ะคุณผู้ชมนี่เห็นไหมเข้าป่าแต่ไม่ใช่ ปารี นา ป่าจริงเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะไปเจอถ้ำนะ ไม่ใช่ ไป ป่า จริงๆ เออ ไปเจอปารีณาอยู่ในถ้ำ
เจอถ้ำถ้ำเขาหนองกลวยช้างชาวบ้านเขา
เสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าถ้ำแห่งนี้
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านหลายสิบคนพบเห็นดวงไฟมันเปลี่ยนสีได้
ลอยหายเข้าไปในบริเวณปากถ้ำ
พอไปถึงปรากฏว่าเอ้าทำไมเป็นอย่างนี้
ปากถ้ำมันปิดค่ะไม่สามารถเข้าไปพิสูจน์ความลีลับภายในถ้ำได้นะคะ
แล้วก็ไปพบคราบงูคราบงูขนาดใหญ่อยู่รอบถ้ำ

เดี๋ยวอีกหนึ่งจุดเห็นกันเต็มจะเต็มตาเลยค่ะ
นอกจากนี้ยังไปพบสารเจ้าพ่อเขาหนองกลวยช้างที่บริเวณปากถ้ำด้วยนะคะ
นี่แหละค่ะจุดนี้คุณผู้ชมโฟกัสดี
ใครที่ทำอะไรอยู่ละมือก่อนนะคะมาโฟกัสตรงนี้ค่ะ

คุณเขาบอกว่าตรงนี้มีคนมากราบไหว้ขอพรกันเยอะมาก
แล้วปรากฏว่าคือมันเก่าแล้วปลวกกัดจนแทบมองไม่เห็นตัวเลขแล้ว
นี่แต่มีบางเลขที่ยังพอเห็นอยู่ไม่ใช่พอเห็นหรอกชัดเจนเลย
เต็มสองตาเลยนะคะ ห้า สิบเก้า สิบสาม สภาพสมบูรณ์มาก
ชาวบ้านเขาก็เลยถ่ายไว้แล้วก็ไปแชร์ต่อในเฟซบุ๊ก
เอาล่ะมิฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมค่ะอยากกระนั้นเลย

นี่ไงอ๋อ สาม ตอนนี้ไม่มีแล้วใช่ไหม ห้าหนึ่งสามกับห้าหนึ่งเก้าอะ จริง อืม เหรอฮะ ทำไมผมถึงเลขแปด
จริงคือทำไมถึงรู้ ซื้อมาแล้ว
เรียบร้อยนะฮะเอาไปต่อกันที่ปางช้างแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ซึ่งก็มีควานช้างนำฟันช้างยาวเจ็ดนิ้วกว้างสี่นิ้วน้ำหนักสามร้อยกรัม
ให้กับทีมข่าวได้ดูโอ้โหคุณได้เคยเห็นฟันช้างกันบ้างหรือเปล่า
แต่ก็ยังไม่รู้ว่าที่แน่ชัดมันเป็นฟันของช้างเชือกไหนกันแน่
ในเบื้องต้นก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นของช้างเป็นพังแม่สาว
วัยสามสิบแปดปีนะเขามีความเชื่อนะบอกว่าถ้าใครเนี่ยได้เห็นฟันช้างที่หลุดออกมา
จะโชคดีเนี่ยคุณดูดิเนี่ยฟัน เออเคยเห็นกันไหมเนี่ย
นี่ครั้งแรกในชีวิตสารภาพตรง ฟันของเขาซี่เดียวเนี่ยเต็ม
ปากดิฉันเลย ใหญ่โตโมโหลานมากแล้วมันก็มีรอยอยากอยากอยากไปนะฮะ
เขาบอกว่าจากการเพ่งพินิษฟันช้างอย่างละเอียดแล้วเนี่ย
ก็เห็นว่ามันจะมีเส้นอยู่เจ็ดเส้นแถมยังเห็นตัวเลขเป็นเลขสี่อย่างชัดเจน
คุณผู้ชมเห็นไหม เลขสี่อันไหนคือเลขสี่ เจ็ดเส้นกับเลขสี่นะฮะเขาว่าอย่างนั้นนะครับ เห็นแต่
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านตัวเลขพากันวิเคราะห์แล้วตามหลักต่างนานา
เลขที่มันปรากฏเด่นชัดบนฟันซี่นี้คือ

หนึ่งเจ็ดสี่ เหรอว่าอย่างนั้น

ควานช้างเขาบอกมาแล้วบอกอีกว่า
ฟันช้างเนี่ยนะจะมีพลังศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัว

แล้วก็เชื่อได้ว่ามันจะมีความขลังพอกัน

ที่ช้างใช้งาไปชนกับก้อนหิน

นะครับย้ำว่าเป็นความเชื่อสู่บุคคลแล้วกันนะฮะ
พักเรื่องตัวเลขกันสักนิดนึง
บูชาพระ

พระเครื่องกันสักนิดหนึ่งนะคะวัดทุ่งเหียง

เมื่อวานนี้ทั้งวันเลยคึกคักมากชาวบ้าน
ไปเช่าบูชาพระเครื่องหลังจาก
ที่ผ่านมาค่ะพระพุทธรูปปางลีลาในวัดความสูงสิบเมตรอายุยี่สิบปีเนี่ยถล่มลงมาค่ะจนทำให้กรุพระ

หมายถึงว่า เป็นกรุแตกนะ

มีตั้งสองพันองค์ค่ะ
หลวงปู่บุญโสพโนเจ้าอาวาส

ที่ทางวัดจัดไว้ให้เช่าบูชา

จะจัดเป็นชุดชุดละห้าองค์ราคาสองร้อยบาท
เงินรายได้จะนำไปใช้บูรณพุทธ
พระพุทธรูปปางลีลาที่หักโค้นลงมา
จะจ้างช่างปั้นพระจากสุโขทัย

รวมทั้งบุรณวัดเพื่อให้ให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านต่อไป
ใครที่อยู่แถวนั้นหรือผ่านไปนะคะ ที่พนัสนิคมวัดทุ่งเหียงไปช่วยวัดกันได้ค่ะ ได้ของดีมาด้วย
แล้วก็ได้ช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วย

วัดสว่างอารมณ์ไงนครชัยศรีนครปฐม

แต่ว่าพอคลายล็อกเสร็จปุ๊บนี่ค่ะเสียงดังเลย
ดังเพราะอะไร ประทัด กลับ

เห็นบอกว่านี่ค่ะเป็นชาวที่

เอาประทัดไปหนึ่งแสนนัด
กับไก่สองตัวไม่ใช่ไก่ตัวเป็นนะ

กุมารทองน้องแก้วหรือกุมารทองเลิฟนะคะ

สอบถามคุณผู้หญิงคนนี้อายุหกสิบสามปี
เราก็ถามว่าเอ๊ะแม่นยังไง

พี่แกบอกว่าไปไหว้ขอพรจาก
กุมารทองน้องก้าว

ขายมานานแล้วขายยังไงก็ขายไม่ออก
บ้านพร้อมที่ดินย่านรามินทา

หลังจากที่มาบอกน้องกุมารทองน้องก้าว

ต้นปีที่ผ่านมาขายได้ปั๊บเลยนะคะ

เอาล่ะพอรัฐบาลบอกว่าคลายล็อกเสร็จปุ๊บ
ไม่รอช้าค่ะรีบกลับมาแก้บน

พร้อมกับมอบเงินอีกจำนวนหนึ่งสมทบ
เข้าโรงครัวเพื่อทำอาหารแจกให้กับคนที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ด้วย
นี่สักวันหนึ่งดิฉันจะไปนะ

กุมารทองน้องก้าวเลิฟ